หนุ่มสายแซบสายลีนแบบนี้มีสักสายแบบฮาๆไหมพลอยมัน จะได้แบบ balance กัน เออ บอกเลยว่าพลอย จัด มาเต็มเหมือนกันไม่แพ้น้องปานนะแต่ สาย ถ้าพูด ถึงความฮานึกถึงคนนี้ไหมคะ เอ อใช่แล้ว หนุ่มแจ็คแฟน ฉันนะคะต้องบอกว่าเป็นหนุ่มสายฮาแล้วก็เป็น หนุ่มอารมณ์ดีมากๆด้วยล่า ค่ะพี่แจ็คแฟนฉันของ เรานี่เอง บอกเลย ว่า ค่ะ
สุดออก เอ็ม วี เพลงใหม่อีกแล้ว ได้ติดตามไหมคะชื่อเพลงว่า ใช่ สะบัดขุย มันเป็นแนวไหนอะน้องปาน
ถ้าให้พูดถึงคำว่าขุยพี่พลอยนึกถึงอะไรคำว่าขุยน่ะ
ขุยมันก็เหมือนริมฝีปากที่เป็นขุยแตก

ต้องเล่าให้ฟังเลยละกันว่าเพลงสะบัดขุยเนี่ยนะ
เนื้อหามันก็ประมาณว่าเป็นนุ่มเซอร์ที่ค่อนข้างไปทางสกปรกสกปรกนิดนึง

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสาวคนนั้นเนี่ยเขาจะรับรักไหมสะบัดขุยมาขนาดนี้ใช่ไหม
เพลงนี้เนี่ยหนุ่มแจ๊คเขาตั้งใจออกมามากนะ
ซึ่งก็ได้พี่ชายมากประสบการณ์อย่างคุณแจ๊ดชวนชื่นมาร่วมงานด้วย
เพราะว่าตัวเต็มเนี่ยเขาจะปล่อยวันนี้ห้าโมงเย็นใช่ไหมพี่ปาน
อย่างนี้เลยคุณซีศรีวัฒน์กับคุณแอร์ภัณฑิราบอกเลยว่า
สะบัดขุยกันเต็มที่เดี๋ยวเราไปชมลีลากันหน่อยค่ะ
ผมมันโซโมกผมจะมาสะบัดขุยหน้าตาก็ไม่สะอาดขี้กากผมมีกระจุย อยากชวนเธอเข้ามาคุยสาบัดคุยใส่หน้าเธอ ตัวผมมันสกปรกตัวผมมันโสโครกตัวผมมันโสโครกผมจะมาสะบัดขุยหน้าตาก็ไม่สะอาดขี้กากผมมีกระจุย อยากชวนเธอเข้ามาคุยสาบัดคุยใส่หน้าเธอเธอเธอ เป็นไง สะบัดขุยกันไปเลยทีเดียว

แต่นี่เป็นไงโชว์ความสะบัดขุยไปเลยนะคะ
ถ้าถูกใจก็มาคบกันดูแล้วกันแหม

คือเวลาหนักสุดเนี่ยนะเราเคยแค่แบบยื่นผ้าเช็ดหน้า
เวลาอ่อยอะไรแบบนี้นึกออกไหมยื่นพัชนะโปรยอะไรก็ว่าไป

เป็นแนวใหม่ไงเป็นการจีบสาวแนวใหม่
แต่ต้องบอกนะว่ายอดวิวตอนนี้นะคะเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อคืนนี้

อันนี้ยังไม่ใช่ตัวเต็มใช่ไหมน้องปาน
เข้าไปสะบัดขุยกันให้เต็มที่ไปเลยจ้
อาจจะเป็นสเปคแนวใหม่ของสาวยุคนี้ก็ได้นะ
พากันไปสะบัดขุยคุณผู้ชมค่ะ